ติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค
บาวแดงแจกต่ออีกร้อยคัน
เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ต่อยอดสร้างอาชีพ
ดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค

ร้อยคันต่อไปอาจเป็นของคุณ
ก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกัน เออ โอ้ย วัน นี้วันลอย กระทง ค่ะ วันลอยกระทงแบบนี้บอกเลยคืนนี้สนุกสนานแน่นอน เพราะว่าแต่ละที่แต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยเขาก็จะมีการจัด ขอ เชิญน้องแก้วออกมารำ วง ครับ
งานลอยกระทงแบบยิ่งใหญ่ใช่ไหมแล้วเขาจะมีกิจกรรมเยอะแยะเลย ใช่ใช่ใช่ดิฉันชอบมากเลยนะถ้าจัด ที่วัดเขาก็จะมีกิจกรรมพวกปาเป้ายิง อืม
ปืนสอยดาวโอ้โห เล่นทุกอย่างแต่ไม่
ผมไม่ได้อะไรหรอกแต่ผมชอบไปดู

ดูประกวดนางนพมาศครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ดูแล้วเพิดเพลินเจริญตาเจริญใจ

นี่ไงสำหรับดิฉันนะ

จะได้ลุ้นว่ากระทงจะหลงทางหรือเปล่า

และช่วงเทศกาลลอยกระทงแบบนี้ต้องมีแคปชั่น

อุ๊ยอันนี้ดิฉันคิดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เหรอ
ไม่อยากลอยกระทงแต่อยากลอยกระเทย
ลอยกระทงอาจจะได้บุญแต่ถ้าได้ลอยใกล้ๆคุณอาจจะได้
ถ้าลอยกระทงแล้วไม่รู้จะขออะไร
ขอเราเป็นแฟนได้นะ

เอ้าลอยกระทงกับใครก็ไม่เท่าได้ลอยกับเธอ

เขาจับจริงแจกจริงปีนี้แจกมอเตอร์ไซค์มาเกือบจะสองร้อยคันแล้วนะ
แจกมาทั่วทุกภาคของประเทศไทยรวมมูลค่าของรางวัลทั้งมอเตอร์ไซค์และทองล้านกว่า สิบหก ล้านบาท
แจกใหญ่แจกจริงนะเนี่ยย้ำกันตรงนี้ว่าเขาแจกจริงไม่มีมาโกหกกันอยู่แล้ว
และที่สำคัญตอนนี้ผู้โชคดีมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เอาไปขี่ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ยังไงก็ดูดี
และที่สำคัญวันนี้วันลอยกระทงด้วยอยากรู้แล้วว่าผู้โชคดีจะเป็นใคร

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ทุกคนพร้อม
ครับ พร้อมค่ะ

โกยเลย
เลยค่ะ ผู้โชคดีจะมาจากไหนเหนือใต้ออกตกมาลุ้นกัน
เยอะมากเลยนะคะทั้งฝาคาราบาล
แดงและคันโซคูณสองวันนี้ที่ส่งกันมา
บอกเลยว่าเยอะมากจริงๆ
เป็นล้านล้านฝาค่ะแต่ทุกคนก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
เอาคราวนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี

คุณชาติชายสุรพงศ์จากจังหวัดปราจีนบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

จะเป็นผู้โชคดีก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกับเราได้
จนถึงวันที่แปดธันวาคมส่งฝาเข้ามาเยอะ
ทองล้านสุดท้ายรออยู่นะ